ลงความเห็นว่าหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ

ถูกโพสต์ลงในเพจเรารักแปดริ้ว
แล้วก็มีการแชร์กันเป็นจำนวนมาก
สาเหตุเนี่ยคาดว่าเกิดจากนายนวพันธ์
ทำงานหนักนะคะไม่ค่อยได้พักผ่อน
อดทนทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะแต่งงาน
กับแฟนสาวมานานถึงสามปีเต็ม
เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ครอบครัวของฝ่ายหญิงรู้ว่าสามารถเลี้ยงดูคนรักได้
จนสุดท้ายก็เกิดเหตุสะเทือนใจทั้งคนในพื้นที่ที่ทราบ
ก็มีการแชร์เรื่องต่อกันไป
คนที่ได้ทราบข่าวก็เสียใจกับเหตุการณ์นี้ไปตามๆกันค่ะ
คนนิสัยดีอะค่ะช่วยเหลือคนอื่นตลอด

หนูคบกันมาสามปี คบกันมาแป๊บเดียวค่ะ
แต่ว่าเดือนแรกที่คบกันเขาก็ขอแต่งงานตั้งแต่เดือนแรกแล้ว อืม เหรอ

เขาดีมากอะดีดีหนูก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงอะ
ดีทุกอย่างแม่เขาก็ดีกับหนู
แล้วเขาเก็บเงินแต่งงานอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่คือเขาพยายามเก็บอะแต่พี่นึกออกป่ะเขาเขาไม่มีงานทำอะ
เขาเก็บเท่าไหร่เขาก็คือเขามีเท่าไหร่เขามีร้อยเขาก็ให้ร้อยอะ
เท่าไหร่เขาก็ให้หมดอะ

วันที่เกิดเหตุก็เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็
พี่สาวเขาอะค่ะโทรมาบอกหนูตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่แบงค์
โทรมาบอกว่าเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะตอนนั้น
เขาก็พูดว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วไม่หายใจแล้ว

ที่ตลาดตลาดพนมสารคามอะค่ะ
ตลาดพนมสารคามก็ช่วยลุงขายอะค่ะเพราะลุงเขาขายอยู่
ว่าเขาก็ไปเป็นลูกมือคอยช่วย เราไม่รู้มาก่อน
เลยว่าเขาเป็นโรคนี้ คือคือเขาเขาก็ไม่เคยไปตรวจสุขภาพอะค่ะไม่ไม่เคยเป็นอะไรเลยแข็งแรงมาตลอด
สำหรับว่าที่เจ้าสาวนะคะซึ่งเธอก็เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
บอกว่าคุณแม่ของฝ่ายชายขอร้องให้แต่งชุดวิวา

ซึ่งก็รีบทำตามทันทีนะคะด้วยความเต็มใจ
เพราะว่าก็อยากทำให้รู้ว่าความรักของทั้งสองคน
ความรักของทั้งคู่เนี่ยมีค่ามากแค่ไหนนะคะ
ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่การรักษาสุขภาพของเรา
เป็นสิ่งสำคัญ ควบคู่กันไปนะคะกับการทำงานด้วย ใช่ครับ
ก็สุขภาพสำคัญที่สุดเสียไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำกลับขึ้นมาได้
นะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งของฝ่ายผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะคะ ค่ะ